วงแล้ววงหนึ่งเงินต้นเท่าไหร่ครับผม
อ่าบางวงก็มีหนึ่งหมื่นค่ะ มีสามหมื่นค่ะ

มันคือที่เอมมี่พูดถึงคือ
เงินของแต่ละเงินต้นของแต่ละวงค่ะ
พูดถึงตั้งแต่เปิดมาบ้านมาเลยก็ก็หลายล้านค่ะ
แต่เอมมี่ก็เอาออกมาสำรองคนที่เขาเอาเงินเอมมี่ไปด้วย ประมาณกี่ล้าน ประมาณกี่ล้านที่เป็นเงินต้นนะครับที่เรา
เป็นเท้ามือแรกเราต้องได้ใน ต้นก่อนคือคือด้วยความที่เอมี่ตอบตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าวันหนึ่งเราไม่ได้เปิดแค่วงเดียว
มันคือเงินหมุนใช่ไหมครับ ผมมัน คือหมุนเงินหมุนแต่ละวันมันเป็นแชร์ออนไลน์ ซึ่ง มันจะเล่นแบบอ่าบางทีรายวันก็มีค่ะ แชร์ออนไลน์
รายสองวันก็มีรายสามวันก็มีรายเดือนก็มีค่ะ ส่วนมากคนที่เล่นนี่เป็นใครครับผม
จริงๆแล้วก็เจอกันตามโซเชียล ค่ะ เพราะว่าเอมมี่ก็จะโพสต์โพสต์ปกติเหมือนอย่าง
อะใครที่อยากได้มือถือใช่ไหมคะ ไม่มีเงินสดไปซื้อใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาเล่นกับเอมมี่ คุณก็จะได้เงินก้อนจากเอมมี่ไปซื้อมือถือ
และคุณแทนที่จะไปจ่ายดอกจากข้างนอกใช่ไหมคะ หรือบางคนไม่มีบัตรเครดิต
เขาก็จะมาเลือกจ่ายที่เราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็เหมือนมาผ่อนกับเอมมี่อะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วความไว้ใจมันคือตรงไหนอะครับผม คือด้วยความไว้ใจเอมมี่เนี่ย
ไม่สามารถไว้ใจคนข้างนอกได้เลย แต่ทุกคนไว้วางใจในตัวเอมมี่เพราะด้วยความเอมมี่คือเอมมี่แม็กซิม
และทุกคนได้รับเงินจากเอมมี่จริงๆค่ะและที่มันสะดุดที่ทำให้กลุ่มพี่กลุ่ม หนึ่งออกมาแจ้งความอืม
เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งได้นำเงินของเอมมี่ออกไปและไม่เอามาจ่าย นำไปยังไงเอ่ย
คือ อย่าง ที่เอมมี่บอกไงคะว่าวันนี้คุณเปียรับเงินออกไปแล้วเอมมี่โอนเงินให้คุณแล้วอธิบายลักษณะการออกไปหน่อยได้ไหมครับ
พรุ่งนี้มีจ่ายบอกไม่มี ก็คือหนีไปไม่จ่ายไม่จ่าย ต่อ ใช่ค่ะนี่ คือสิ่งที่เอมมี่โดน
เยอะไหมครับผม ประมาณเท่า ไหร่ครับ อื เยอะค่ะหนึ่งคนบางคนก็สิบสามล้านค่ะ
บางคนก็สิบล้านค่ะ แล้วทำไม ใจปล่อยขนาดนั้น อันนี้คนเดียวเหรอ
คือด้วยความที่เราเล่นด้วยกันมานาน อย่างที่บอกค่ะว่าเอมมี่ไม่ได้เพิ่งเปิดบ้านแค่หนึ่งวันหรือสองวันหรือหนึ่งเดือนสองเดือน
ให้สิบสามล้านนี่ต้องเล่นกี่วงอะครับถึงจะได้ครบสิบ สามล้าน คือเขา เล่นแทบทุกวงแล้วคือเหมือนเขาเล่นเล่นบางทีเขาเริ่มติดเอมี่มาใช่ไหมคะ
พอเขาเริ่มไม่จ่ายมันก็เลยทำให้เป็นดินพอก หางหมู และทำให้เงินที่เอมมี่ได้จากการที่รับมาจากลูกแชร์คนอื่น งูกินหาง
คือเงินส่วนตัวที่เอมมี่ได้ก็เอาออกมาสำรองให้กับเขาอุ้มและแบกเขามาเป็นปีๆ
เอมมี่ก็ด้วยความที่ไม่เป็นไรนะเราจะไม่ทำให้คนอื่นต้องได้รับความเสียหาย
เอมี่ก็เลยเอาเงินของตัวเองนี่แหละค่ะ ออกมาให้กับเขา เขาถึงได้รับเงินและถึงยอมเล่นกับเอมี่ต่อจนถึงณปัจจุบัน
แล้วทำไมเราไม่ไปแจ้งความหลังจากที่เราเขาไม่จ่ายงวดเรา คือ
คือด้วยความที่เขายังมีการผ่อนจ่ายมาเรื่อยๆค่ะ
ผ่อนจ่ายมาเรื่อยๆซึ่งเอาตรงๆที่มาเจอเคสหนักสุดก็คือ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสามทับเก้า หลังจากที่เอมมี่กลับมาจาก อินเดีย
เขาบอกว่าเขาไม่มีจ่าย ถ้าเป็นคนเดียวเอมมี่ยังสามารถไปต่อได้
เพราะเอมมี่ยังมีเงินรายได้จากการเปิดวงถูกต้องไหมคะ
แต่พักหลังๆมีคนมาบอกกับเอมมี่ว่า สี่ห้า คนนี้
เริ่มสนิทกันและมีการคุยกันทุกวัน
และพอคนนี้พูดปุ๊บว่าพี่คะหนูไม่มีจ่าย
และเอมมี่จะทิ้งภาระให้เอมมี่แบบนี้หรอคะเอมมี่มีลูกนะ

ถึงเก้าแสน มันหนักขนาดนั้นคือมันมีดอกเบี้ยมันมีอะไร
ด้วยความที่มันมีดอกเบี้ยค่ะ แล้วเขาเอามือต้นต้น
และเขาก็ด่าเอมมี่กลับมาว่า แล้วเราจะให้ทำยังไงคะ
เพราะว่าเขาก็เสียเงินมือเท้าไปแล้ว มือเท้าให้เอมมี่
แต่เอมมี่ต้องเอามาสำรองคุณมันใช่เหรอคะ

พี่ถามว่าตอนที่เราเป็นเท้าอะตอนนั้นเราได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่
มันได้ได้เยอะค่ะเอมมี่ยอมรับว่าได้เยอะได้เป็นล้านยอมรับ

ถ้าเป็นล้านประมาณเท่าไหร่ครับเพราะว่าที่โกงมันไม่ยี่สิบแปดล้าน
ก็ค่อนข้างเยอะ มันเป็นห้าสิบล้าน สามสิบ
คือเอมมี่เอมมี่พูดตรงๆนะคะว่าในวันที่เราได้รับมันเหมือนไม่ได้รับ
เพราะเรามาแบกไอ้คนที่มือสิบสามล้านที่เอาไปแล้วไม่มาจ่ายอะค่ะ
คือเหมือนต้องเปิดวงทดทดทดทดขึ้นมา
พี่จะถามว่ายอดที่เราได้ไปตอนนั้นที่เราเป็นเท้ามือมือแรกอะมันรวมๆไปทั้งหมดเท่าไหร่
มันถ้าไม่ไม่พูดเป็นรวมๆได้ไหมคะพูดเป็นวงถ้า
ล้านที่เขาไม่จ่ายให้ลูกชายคืนถูกไหม ใช่
ค่ะ แต่ด้วยความที่
ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีคนโกงถูกต้อง ไหมคะ อืมอืมอืมอืม

แต่ถ้าถามว่าเอมมี่โกงเอมมี่ต้องรวย

คือจริงแล้วเนี่ย เอมมี่ขอบอกตรงนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะเพราะความดวง
ดวงของเขามั้ง ซึ่งเขาเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรก
และเขาดันมาวันที่คนกลุ่มนี้เอาเงินเอมมี่ออกไปพอดี
มันเลยทำให้เอมมี่เนี่ยไม่มีเงินจ่าย อืม
นี่คือความจริงค่ะ คือล่มจริงใช่ไหมคะ อืม
คือมันไม่ได้เรียกว่าล่มก่อนหน้านี้เราก็แล้วก็รู้ว่าว่าแบบว่าวงมัน
มันไปไม่รอดแล้วทำไมเราถึงเปิดรับมงเพิ่มอีกทำไมถึงให้คนมา
มาเล่นมามา ถ้าเอมมี่ไม่เปิดวงเพิ่ม คนที่ได้เล่นกันมามาก็จะไม่มีทางได้รับเงิน
เพราะเอมมี่ต้องรีบเร่งปิดวงให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายให้กับคนที่เขาควรจะได้รับ
คือเปิดใหม่ เพื่อปิดเก่าเนี่ยเหรอ แล้วเมื่อ ไหร่มันจะ สิ้นสุดอะครับ นี่คือสิ่งที่เอ มี่ทำ ใช่ ค่ะ คือ คือจริงๆแล้วเราคือก่อนหน้านี้ที่ทำไมเอมี่ถึงเปิดต่อก็คือมันเป็นเงินหมุนใช่ ไหม
เพราะมีการได้ติดต่อจากคนที่โกงไปยอดยอดไอตัว สี่สิบ ล้านเนี่ย
ติดต่อเอมมี่กลับมาว่าพี่คะหนูจะมาผ่อนพี่นะคะ จริงเหรอ
หนูขอจ่ายพี่ได้มั้ยคะ หนูขอผ่อนพี่นะคะ
ก็เลยไว้ใจ เอมมี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็คงมีเงินกลับมาแล้ว
ไม่มากก็น้อย เพื่อที่จะสามารถเอาสิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเขาขอผ่อนจ่ายหนี้ จาก ที่ว่าเขาต้อง จ่ายวัน ละแปด แล้วเขาจะ ผ่อนแบบไหน อะครับเห็นว่าแต่ ว่ามี เช็คเด้ เท่า ไหร่อะคะ
อ่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยเหมือนยอดอ่ายอดคนที่สิบล้านเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าพี่คะจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่คิดดอกเขา

ดันมี ข่าวเกิดขึ้นมาว่า

แล้วเหมือนเขาก็มาโกรธเราว่าอ้าว

เขาก็เลยโกรธเลยทำให้เขาเนี่ยไม่เอาเงินมาจ่ายเอมมี่
ตอนนี้เขาก็จะไม่จ่ายอย่างเงี้ย อ่าในวันที่เอมมี่เข้าห้อง ไอ ซี ยู
ทางตำรวจโทรมาจากคนที่ดูแลเอมมี่เขาบอกว่าทางคนที่ได้โกงเงินไป
ได้ติดต่อมาว่าให้มาไกล่เกลี่ยที่สน.คันนายาว และ เอมมี่ก็เตรียม ตัวแล้ว แล้วที่ มันเช็คเด้งนะคะ
แล้วพี่เสร็จเล่นไป อันนี้เป็นกรณีพิเศษค่ะ พี่โชคดีมาก
โชคดีมากที่เขายอมเซ็นเช็คให้กับเอมมี่ แต่สรุปตอนนี้เขาก็ไม่มาจ่ายค่ะ
และตอนนี้ก็เตรียมออกหมายจับเรียบร้อยค่ะ เขาคือใครบอกอักษรย่อได้ไหม อ่าเขา
เป็นคนในวงการเขาเป็นผู้หญิงค่ะ
แต่บางคนก็ใช้ชื่อแฟนเล่นนะคะ บางคนก็ใช้ชื่อแฟนเล่นยอด สิบสาม ล้าน
แต่เขาก็ไปคุยกับคนอื่นปากต่อปากค่ะแต่แชทก็หลุดมาที่เรา
บอกว่าไม่จริงๆไม่ได้เป็นหนี้พี่เอมมี่สิบสามล้านแต่เป็นหนี้แค่สิบล้าน
โอเค งั้นไม่เป็นไร เอมมี่ขอแค่สิบล้าน เอมมี่คืน
แล้วได้คืนไหมคะแล้วติดต่อมาได้ไหม ไม่ยังไม่มีการติดต่อมาค่ะ
และเขาก็มีการไปปล่อยข่าวว่าเราเนี่ยไม่ซื่อสัตว์ไม่อย่างโน้นไม่อย่างนี้
นี่เลยมองว่าคุณเป็นหนี้เราคุณยอมรับแล้ว
เพราะฉะนั้นเอมมี่ก็ขอร้องให้คุณ คุณก็มีลูกเหมือนกัน
เอมมี่ก็มีลูกเหมือนกันต่างคนต่างมีครอบครัว
ขอแค่คุณเอาเงินมาเคลียร์เรา เอมมี่ก็จะได้มีเงินให้กับคนที่ เขาไปแจ้งความ สรุปแล้ว
ตอนนี้คือมันเกิดกรณีสองกรณีคือ ตอนนี้เอมมี่เป็นทั้งโจทก์และจำเลยค่ะ
เราไม่จ่ายเงินให้ลูกแชร์แล้วก็มีเราปล่อยเงินกู้ให้คนอื่นมายืมเงินเรา
หนูไม่ได้ปล่อยเงินกู้ค่ะ หนูเป็นเท้าแชร์ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้เรื่องทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นเป็นเป็นเท้าแชร์
ถ้าคนสิบคนนี้ไม่เอาเงินของเอมมี่ออกไป และคนที่ออกมาแจ้งความทั้งหมดก็จะได้รับเงินครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ตอนนี้คนที่แจ้งความเอาผิดกับเรามีทั้งหมดกี่คนครับ อ่า มีแค่สิบคนค่ะ แล้วเขา
จะมีจะมีทยอยมาแจ้งความอีกไหม ค่ะ อะ
สิบคนแล้วคนที่ยืมเงินเราไปอะที่โกงเรา
ก็สิบคนเหมือนกัน สิบน่าจะประมาณเกือบสิบรุ่นสิบคนหรือสิบกว่าคนได้ วันนี้เอมมี่เอาหลักฐานมาให้ พอพอสมควร ไม่งั้นพี่ขอตัวเลขชัด
คือสิบคนที่ไปแจ้งความกับเราว่าเราไม่จ่ายเงินค่าแชร์มีทั้งหมดค่ะ

คนที่โกงเงินเราไป สี่สิบกว่าล้านได้ สี่สิบกว่าล้านค่ะ คนที่โกง

หลายคนค่ะ หลายคนนี่เรารู้ทุกคน
รู้เรามีที่อยู่เรามีแต่บางคนอยู่ต่างประเทศค่ะ
บางคนก็เหมือนเป็นเป็นเท้าจากที่อื่นค่ะ
ก็มาเล่นกับเราแล้วก็มาขอเอาเงินของเราของเราเนี่ยไปหมุน

แต่ณวันนี้เขาก็เหมือนปรบมือที่บ้านเอมมี่ล้ม

คุณทำให้แม่เอมี่เป็นหนี้โรงพยาบาล
เอมี่ขอเงินเอมี่คืนได้ไหมคะ

แต่เอมี่ขอเงินต้นเอมี่คืน
คุณพูดแล้ว คุณมาขอร้องเราแล้ว
ว่าจะมาขอให้ไกล่เกลี่ย
มี่ขอเงินเอมมี่คืนได้ไหมคะ
วันนี้เอมี่ไม่ได้มานั่งร้องไห้ดราม่า

เอมมี่ป่วยเอมมี่อยากได้เงินเอมมี่คืน
ทุกวันที่ออกจากโรงพยาบาล
เอมมี่ก็ยังต้องกินยากล่อมประสาทค่ะ

แม่ไม่ต้องขายของตลาดนัด

เอมมี่ต้องไปเช่าบ้านอยู่
เอมมี่ต้องไม่เป็นหนี้โรงพยาบาล

แต่เอมมี่ขอเงินเอมมี่คืนได้ไหม
และคนที่เขากล่าวหาว่าเอมมี่โกง
กว่าหนูจะเป็นไอ้นี่แม็กซิมได้สิบปีอะ
ถ้าวงการนี้มันทำให้เอมมี่สามารถ

เอมมี่จะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมอะ
มันจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมอะ หนูขอเงินหนูคืนได้ไหมคะ หนูขอแค่นี้ค่ะ เห็นว่าเห็นเห็นว่าป่วยอย่างเงี้ยก็แบบก็ไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาลอะไรยังไง บางคนก็ออกมาด่าอ้าว

อยู่บ้าง เป็นน้องที่รู้จักกันค่ะ ไม่ได้เป็นญาติ
แต่เขาเป็นคนมารับเอมมี่ส่งที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนที่เราป่วย
ตอนที่เราไม่มี มันแทบแบบชีพจรจะไม่เต้นแล้วอะ
นี่ใช้เงินสิทธิ์นั้นบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคค่ะ
เราไม่ได้มีเงินจริงๆอย่างที่คุณพูด แล้ววันนี้เราเป็นหนี้โรงพยาบาลจริงๆ

ยามเขาจะนัดเจรจากับทางที่ไปแจ้ง
ได้บางส่วนนะครับ ผมได้ไม่หมด พอดีทางร้อยเวรนัดมาเองวิ่งเข้าโรงพยาบาลไปอันนี้จะนัดเมื่อไหร่ประมาณเมื่อไหร่

เดี๋ยวออกมาแล้วก็จะโทรนัดกันนะครับ แต่สิบคนนี้คือยังมีตัวตนและไม่ได้หนี
ครับครับ มีเราดูในเอกสาร มีตัวตนค่ะ พวกนี้เขาทำธุรกิจเขาทำทำงานอะไรคะเราถึงให้เขาได้ขนาดนี้ คือจริงๆบางคนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับประตู
บางคนก็เป็นแม่ค้าที่ตลาดไทยค่ะ
บางคนก็เป็นเท้าแชร์อยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็ทำธุรกิจครีมมีชื่อเสียงด้วยนะคะ อืม
เอมมี่ไม่คิดว่าพวกคุณรวมหัวกัน
แต่เอมมี่คิดแค่ว่า สงสารเอมมี่เหอะ

หนูก็คิดให้เขานะคะลดให้เหลือจนสามล้าน
ค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็หายไป
แล้วที่จะนัดคุยคิดว่าจะคุยเคลียร์กันว่ายังไงนะคะ

ในทางคดีนี่คือต้องไกล่เกลี่ยอย่างเดียวใช่ไหม?
ไม่มีการแผนในการ

นี่บอกกับทางคุณอาว่าอาหนูไม่ได้อยากเอาใครเข้าคุก
หนูไม่ได้อยากเป็นคดีความกับใครนะ

เรามีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้อง

ถ้าคนกลุ่มนี้เอาเงินมาให้เอมมี่พี่
พี่ทุกคนที่มาแจ้งความได้รับเงินแน่นอน และเอมมี่ต้องขอบพระคุณพี่ๆ
และยังไว้วางใจเชื่อมั่นในตัวเอมมี่ว่าเอมมี่ยังเอาเงินคืนพี่ได้เอมมี่

คนที่มาแจ้งความเรา หนูไม่กลัวค่ะเพราะหนูไม่
โกงทุกอย่างอยู่ที่เจตนา ถ้าวันนี้เอมมี่ไม่โดนโกงก่อน การคดีนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ลูกๆเรามาถึงคุณแม่คุณแม่ อ๋อลูกๆร้องไห้ค่ะ เห็นว่าแบบไม่มีเงินไปพาไปโรงเรียนจริงไหมคะ ก็ทุกวันนี้เอมมี่ต้องยืมเงินข้างบ้านให้ลูกไปโรงเรียน
ลูกแชร์บางคนสงสาร โอนเงินให้กับ
ลูกเอมี่ไปโรงเรียน แสดงว่าอีกสิบคนที่แจ้งความเอมี่
ก็ต้องรอจากอีกสิบกว่าคนที่ ใช่ไหม ที่โกงไปสี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วทุกวันเนี้ย เขาเข้าใจใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เอมมี่ทำงานได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าเอมมี่จะหาเงินมาได้
สมมุติว่าวันนี้เอมี่หาเงินได้ หนึ่งพัน บาท มีลูกแชร์เสียหายทั้งหมดกี่คน
ถ้ามีลูกแชร์เสียหายทั้งหมด แปดสิบ คน หนึ่งพัน บาทต้องหารทั้งหมด แปดสิบ คนค่ะ
แต่ทุกวันนี้ทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ เพราะบางคนทักไลน์ส่วนตัวเอมมี่มา
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเรื่องนี้เราคุยกันแค่สองคน
เราจะไม่บอกใคร มันก็เลยทำให้เขาโกรธในวันที่เอมมี่บอกว่า
ไม่ได้ค่ะพี่ เงินหามาได้ทุกบาททุกสตางค์ต้องหารกันให้ครบทุกคน
ถ้าเอมมี่ให้พี่แค่คนเดียว แบบนี้เอมมี่ก็ลำเอียงสิคะ
แบบนี้เท่ากับว่าเอมมี่ไม่สุจริตเอมมี่ต้องขอโทษด้วย
แล้วเขาก็พูดกับเอมมี่ว่าได้ถ้าในเมื่อคุณพูดแบบนี้ก็เจอกัน
ก็เลยกลายเป็นทำให้เขาเนี่ยไปทำให้กับทุกคนโกรธเอมมี่มากขึ้น

แต่วงแล้ววงเงินเกิน
พรบแชร์เรายอมรับนะแต่ว่าเราไม่ไม่ยอมรับในข้อหาฉ้อโกง
เพียงแต่ว่า ลูกแชร์เนี่ยเปียร์แชร์ไปได้แล้วเนี่ย

ที่จะเอามาให้สำหรับลูกวงที่ยังไม่ได้เปลี่ยน
ก็เราก็ไปแจ้งความคณะยาวที่ตำรวจจะนัดไกล่เกลี่ยให้นี่แหละครับ
ผิดเล่นการตั้งแชร์แล้วผิดกฎหมาย

อันนี้ก็คือพร้อมอันนี้ก็คือพร้อมสู้คดีไป
เราเราพร้อมสู้พร้อมเจรจามากกว่าอย่าไปว่าสู้กันเลย

กับกองปราบนะเพราะเขาแจ้งความไว้ที่กองปราบ แล้วแบบนี้จะโดนคดี
อาญาไหมครับ ก็ฉ้อโกงเราเราเราเราปฏิเสธ เรายังไม่รู้ว่าที่กองปราบเขา ไม่ในคดีผิด
จะตั้งข้อหาฉ้อโกงหรือพรบแชร์อะไรยังไม่ทราบเราก็รอหมายเรียก อ๋อต้องรอต้องรอ
กองปราบส่งหมายเรียกมาให้ ว่า แต่ เรายอมรับว่าเราผิดจริง ใช่ ใช่เราก็จะไปตามนัดเราจะไม่ เบี้ยวผิดพรบแชร์จริง
รบแชร์หนูยอมรับค่ะ ค่ะ แล้วก็ หนูหนู ก็มี ค่ะ หนูก็มีการโอนเงินผ่อนหามาได้ก็มีการทยอยจ่ายให้กับทุกคน แต่ไม่แต่ไม่ได้ฉ้อโกง ไม่ได้ฉ้อโกง นะ ฉ้อโกงเป็นอาญาพรบแชร์เป็นทางแพ่ง
แต่ว่าด้วยความที่บางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องโอนมานะเศษเงินเขาไม่เอา
ก็หนูก็ทำดีที่สุดแล้วก็หนูไม่หนีค่ะหนูยังอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหนูไม่มีหนูไม่หนีแต่หนูจ่าย
หนูจะทำงานไม่ว่าด้วยทางใดก็ตามหนูจะหาให้กับพี่ทุกคนค่ะ
ทุกวันนี้ทยอยตายอยู่ ด้วย อ่าหลังจาก ช่วงที่เครียดหนักมาก
ที่เข้าโรงพยาบาลคือเอมมี่ไม่มีงานจริงวันนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก
อ่าถ้าไม่เกิดคดีขึ้นเป็นข่าววันนั้นเอมมี่ก็ยังมีเงินหลายล้าน
ในการทำงาน แต่พอเป็นข่าว ผู้จัดการบอกว่างานถูกยกเลิกหมด
ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ณวันนี้เอมมี่ก็ขอยืนยันว่าตัวเอมมี่เองไม่ได้โกง
เอมมี่พร้อมที่จะสู้ต่อไป พร้อมที่จะเดินหน้าต่อ
พร้อมที่จะหาเงินคืนพี่ๆทุกคน และพร้อมที่จะทำงานแล้วค่ะ
ก็กลับมาทำงานกลับมารับงานเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าใครยังเมตตาเอมมี่อยู่ก็เอมมี่ก็พร้อมยินดีรับใช้ค่ะ

คือถ้าค้างอยู่จริงๆก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกล้าน

ก็หารกันทุกคนก็หนี้ก็เริ่มลดน้อยลงค่ะ
ณตอนนี้คือแชร์ที่เรายังไม่ได้จ่ายลูกมืออีกเยอะไหมคะ

คือณตอนนี้คือหยุดหยุดทุกวงใช่ไหม

เอมมี่ก็หวังว่าถ้าเอมมี่ได้รับเงินคืนจากคนกลุ่มนี้

พี่ๆทุกคนได้รับเงินครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ
หลังจากนี้ไปเราจะเปิดอีกไหมครับหรือว่า ไม่คงไม่ไม่ทำแล้วค่ะ

ไม่ทำแต่ขอขออย่างเดียวเลย
บอกแค่ว่าเอาเงินมาคืนเอมมี่เหอะสงสารกันบ้าง

เราขอแค่เงินรักษาตัวบ้างรักษาครอบครัวบ้าง
และเงินคืนให้กับพี่ๆทุกคนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่
ทำไมเราถึงตั้งวงแชร์ตอนนั้นคิดอะไรทำไมเราถึงเป็นข่าว

พอทีเนี้ยมันมันเล่นกันแล้วมันเออมันก็สนุกนะ

ได้รับเงินกันจริงจ่ายกันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ไม่กี่วันมันก็คนเข้ามาเป็นร้อยร้อยคน
แต่การที่คนเข้ามาในบ้านเป็นร้อยๆคนไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นทุกคน
บางคนแค่เข้ามาส่องค่ะ บางคนส่องเป็นปีไม่ลงก็มีค่ะ
อย่างที่บอกเอม มี่ เข็ดค่ะพอแล้วแต่ที่บอกว่าที่เอมมี่ทำไปมันเจตนาก็คือเอมมี่ก็อยากให้ ชีวิตครอบครัวทุกคนสบาย เข็ด เลยไหมอะ
พ่อแม่สบายลูกสบายตัวเอมมี่สบาย
แต่สิ่งที่เอมมี่ทำเอมมี่ก็ไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อน
แต่เขาทำเอมมี่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้ก็แค่อยากให้เห็นใจกันแค่นั้นเองค่ะ
แล้วเอมมี่เลือกลูกแชร์แต่ละคนยังไงนะคะ

มือมือมือแรกๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันที่วงเล็กๆก่อน
มันเล่นมา สองสาม เดือน เราก็เริ่มสนิทกับลูกแชร์
เราก็เริ่มรู้ว่าเขาทำงานอะไรอยู่ที่ไหนบ้านหลังไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราเริ่มมันก็จะเป็นการที่ลูกแชร์เริ่มเรียกร้องว่า
พี่คะเปิดวงใหญ่ๆบ้างสิคะจะได้เอาเงินไปหมุนอะไรอย่างเงี้ย

พอเราเปิดขึ้นมาเขาก็จ่ายกันจริงนะคะ
แต่ซึ่งมีแค่วันที่ ยี่สิบสามทับเก้า นี่แหละค่ะที่เกิดปัญหากับคนที่เป็นเคสใหญ่
เพราะว่าเขาเล่นทุกมือและเล่นทุกวง
คือเขาเขาเขาจ่ายตรงเขาเล่นทุกวง ใช่

มันเลยทำให้พอหลังจากที่เฉพาะแค่เคสนี้คนเดียววันละล้านค่ะ

อ๋อลืมถามทนายว่าแล้วทนายจะช่วยทางนี้ยังไง
ก็ ที่แจ้งเราแจ้งความไว้เราก็จะไปไกลเกลี่ย

จะโดนแจ้งความที่กองปราบเราก็ไป